คุณผู้ชมไปต่อที่ครอบครัวนี้บ้างดีกว่านะคะ
ครอบครัวตัวเอชค่ะฮาน่าแล้วก็ฮิวโก้นั่นเองนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะเขามีการเปิดตรงเปิดตัว

เออมันก็เต็มจอขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะ
ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะนี่
คุณสามีดีเด่น คุณฮิวโก้นั่นเอง คือคู่นี้นะเขาคบกันมาเนี่ยสิบสองปีแล้ว หล่อจังเลยอะ
คุณผู้ชมค่ะใช้ชีวิตร่วมกันมา สิบสอง ปี และเคล็ดลับที่ดีก็คือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
ซึ่งพี่ฮาน่าบอกว่ากว่าจะเกลี้ยกล่อมให้รับได้นะต้องใช้มารยานี่และความเป็นภรรยาอยู่นานพอตัว
ก็ถือว่าเป็นของขวัญวันครบรอบแต่งงานที่ดีที่สุดเลย ส่วนเธอก็จะ เซอร์ไพรส์ให้กับคุณ สามีเหมือนกันนะคะ สอง ปีเนาะ อืม
โอ้โหเขาฮิตฮิตกันใช่ไหมนี่คุณฮาน่าก็จัดให้เหมือนกันนะคะ

ก่อนจะมีทิ้งท้ายว่าแต่ก็ถือเป็นกำไรนะคะ
สินค้าไปในตัวแบบนี้เดี๋ยวไปฟังเสียงกันค่ะ
ก็มียิงบิลบอร์ดทั่วประเทศนะคะ
วันนี้นะคะก็เป็นของขวัญค่ะ

เป็นของขวัญที่เราให้เขาแต่เขาอาจจะไม่อยากได้เท่าไหร่
วันนี้ยังยืนยันคำเดิมว่าก็ยังรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุด
เพราะคุณฮิวโก้มีแต่รักมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ การไม่นอกใจเมียก็คือเรื่องปกตินะครับ
มันเป็นมาตรฐานขั้นต่ำนะครับในการแต่งงานจริงจริงนะครับ
นี่ไงความไม่เจ้าชู้เป็นมาตรฐานขั้นต่ำที่ผู้ชายทุกคนนะคะควรมี
คือเป็นประโยคเด็ดเลยอะ คุณฮิวโก้ไม่ควรจะมีคนเดียวบนโลก

ใช่แล้วก็เป็นมีมที่ฮอตมากตอนนี้นะคะก็คือชายไทย
ตอนนี้ต้องยกคุณฮิวโก้เป็นนัมเบอร์วันนะคะ
เขาบอกเลยนะคะว่าถ้าไม่เลิกเจ้าชู้นะคะก็อย่าเพิ่งแต่งงาน
เขาพูดแบบนี้นะคะมันสวนทางกับข่าวตอนนี้เนาะ
เมียน้อยชายแบบว่ามีคนนู้นคนนี้เยอะแยะมากมายต้องดูคุณฮิวโก้เป็นตัวอย่างนะคะ